ความคืบหน้ากันหน่อยสำหรับกรณีที่นายสุกเกษมเนี่ยหายตัวไปในเทือกเขานางนอนนครศรีธรรมราช
วันเต็มล่าสุดเจอแล้วใช่ไหมค
เจอแล้วค่ะไร้ปฏิหารนะคะเจอแบบเป็นศพนั่นเองนะคะ
เพราะว่าผู้สื่อข่าวรายงานเมื่อช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงยี่สิบนาทีที่ผ่านมาค่ะ
เจ้าหน้าที่พบศพนายสุกเกษมสอนเท่าชายวัยสี่สิบแปดปีที่หลงป่าเทือกเขานางนอน
หมู่เจ็ดตำบลกรุงหยันอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วนะคะ
หายตัวไปตั้งแต่ตีหนึ่งของวันที่สิบสามเมษายน
ตอนนั้นที่ไปก็คือเข้าป่าจะไปตีพึ่ง
แล้วสภาพศพที่พบ พบนายสุกเกษมนอนคว่ำหน้าเสียชีวิต
พองอยู่ในลำห้วยกลางป่าสวนยางขององค์การสวนยางกรุงหยันเขต ห้า
พื้นที่ตำบลกรุงหยันอยู่ห่างจากจุดศูนย์บัญชาการส่วนหน้าเนี่ย
ประมาณนัก สามถึงห้า กิโลเมตร
และมีเจ้าหน้าที่อาสามูลนิธิพิทักษ์ประชาลำทัพ
และใต้เต็กตึงทุ่งใหญ่เป็นคนพบศพนะคะ
เพราะว่าเมื่อเช้าจริงเขาก็ทำภารกิจปกติก็คือการค้นหานายสุกเกษม
เมื่อเช้าก็มีการระดมกำลังกันทุกฝ่ายเดินเท้าอีกรอบนึง
ปูพรมไปค้นหาแนวพื้นที่ราบเชิงเขา
ซึ่งตอนนี้หลังจากที่พบศพแล้ว
ก็จะต้องรอให้ทางแพทย์เจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจสอบ
แล้วก็ชนะสูตรพลิกศพอย่างละเอียดต่อไปเพื่อหาสาเหตุการตาย
แต่ว่าเบื้องต้นค่ะคุณผู้ชมก็คาดว่านายสุกเกษม
หลงป่าและเสียชีวิตเองนะคะ